พื้นที่ที่ใช้สำหรับการจัดพิธีแห่ข้าวโอนโตนของคนไทยเชื้อสายลาวเวียง บ้านตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
จะใช้พื้นที่จัดงานในบริเวณวัดทั้งหมด เป็นการรวมตัวของผู้คนทั้งหมู่บ้าน
โดยพื้นที่ที่ใช้สำหรับการจัดพิธีจะเกิดขึ้นตามลำดับของพิธีกรรมต่างๆ
บริเวณริมสะน้ำหน้าหอไตรกลางน้ำเพื่อใช้สำหรับการอัญเชิญพระอุปคุตจากสะดือทะเล
บริเวณรอบพระอุโบสถซึ่งจะมีการจัดตั้งราชวัตร
และศาลาการประเรียนสำหรับการฟังเทศมหาชาติ